คุณผู้ชมครับไปดูอย่างที่ผมโปรยเอาไว้
คุณตาฮะอายุเก้าสิบห้าโกรธลูกสาว

แต่ปรากฏว่าคราวนี้คุณตาเอามีดฮะมีดปลายแหลมสองเล่มเลยนะ

ห้าทุ่มเมื่อคืนครับคุณตาท่านอายุเก้าสิบห้าแล้วนะ
โอ้โหแต่ท่านยังใจร้อนนะ
ถือมีดสองเล่มมาเดินอยู่บนถนนในชุมชนวัดภูผาพิมุก
ถนนเวทรังศรีตะบนครูหาสวรรค์ครับ

ตำรวจมาเป็นสิบนายคุณผู้ชมมาเกลี้ยกล่อม
คุณตาวางมีดคุณตาวางมีดนะฮะ
ท่านไม่ยอมท่านเดินเนี่ยครับเดินหนีเดินหนีเดินหนี

ตำรวจก็เอาไม้งามเนี่ยดันแล้วล็อกคุณตาไว้
คือแม้ว่าจะควบคุมคุณตาไว้ได้แบบนี้เห็นไหมเห็นไหม
แต่ท่านไม่ยอมท่านไม่วางมีด
สุดท้ายก็แย่งมีดได้ แย่งมีดได้ฮะ

คุณพ่อเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงเก้าสิบห้านะ
ก่อนเกิดเหตุเธอกลับจากไปหาหมอมาถึงบ้าน
เตารีดมีรอยไหม้ผ้ารองรีดก็ไหม้
ก็บ่นพ่อไปหนึ่งเรื่องแล้ว
นี่คุณตาคุณตากำแน่นเลยนะเนี่ยขนาดตำรวจกี่นายอะจะแกะมีดออกไม่ไม่ได้อะ
อายุเก้าสิบห้านะแต่ท่านแข็งแรงนะ

ลูกสาวเข้าห้องน้ำไปเห็นคุณพ่อปัสสาวะไม่ลงโถอีกบ่นไปอีกหนึ่งเรื่อง
คราวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับคุณพ่อก็แอบอยู่มุมห้อง
มุมห้องพอเดินเดินผ่านคุณพ่อทุบตุ๊บก็ให้เธอก็ร้องให้เพื่อนบ้านช่วยนะครับ
แต่พอจังหวะนี้แหละฮะคุณพ่อก็เอามีดออกมาจากห้องครัว
แล้วเดินไล่ทำร้ายเพื่อนบ้านจนต้องเรียกตำรวจมาระงับเหตุแบบนี้แหละครับ